จากนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศ
ในการแห่บั้งไฟ

เฮ้ยนี่ไงกำลังจะพูดเลย
ถ้าพูดถึงบ้างไฟเนี่ยทุกคนนึกถึงภาคอีสานถูกไหม

คุณผู้ชมและสองสาวสงสัยแน่กับภาพบรรยากาศ
ผมกำลังจะให้ดูว่าที่นี่เขาจัดกันที่ไหน

เดาออกไหมว่าจัดที่ไหนในภาคอีสาน
ทำไมภาคอีสานมีภูเขาอะไรด้วยอะ

เห็นต้นมะพร้าวเยอะแยะเมื่อสักครู่ ค่ะ
ที่นี่เขาจัดกันที่นราธิวาส
งานบ้างไฟนะคะ ใช่ นราธิวาส
ภาคใต้นี่ เรื่องจริงเสียงจริงแล้วก็พูดจริงๆไม่ได้โกหก
นี่ครับที่บริเวณลานอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบล
ภูเขาทองจังหวัดนราธิวาสเขาจัดงานบุญบ้างไฟครับ
หนึ่งเดียวในภาคใต้เลยนะแล้วเขาไม่ได้จัดปีแรก
เขาจัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่สี่สิบแล้ว

อันนี้เราลองมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังดูว่าเขาจัดที่นั่นจริง
เขาจัดทำไมเพื่อสืบสารประเพณีโบราณอดีงามของทางภาคอีสาน

คือที่นราธิวาสแน่นอนมีชาวพี่น้องชาวใต้อยู่แล้ว
แต่ก็มีชาวอีสานที่มาตั้งถิ่นรกราชอยู่ที่ภาคใต้ด้วยเหมือนกัน

เพราะฉะนั้นเนี่ยที่นี่ที่อำเภอแห่งนี้เขาก็เลยจัดงานทำบุญบ้างไฟขึ้นมา
บรรยากาศในงานก็เรียกว่าเปิดตัวยิ่งใหญ่อลังการนะ
นี่เห็นขบวนนี้ไหมขบวนรถแห่บ้างไฟ
ขบวนนางรำที่ออกมาเสริงไร่รำกันอย่างสนุกสนาน

ชาวบ้านที่อยู่ทางสองฝากฝั่งของถนนนะครับ

เหล่าบรรดาผู้ที่มาร่วมงานร่วมรุ้น
จุดแล้ว
แล้วก็จนจะพุ่งฟื๊ดขึ้นไปแบบนี้
โอ้โหยังก็ปล่อยจรวด
โอ้ แล้วเขาจะดูด้วย
ว่ามันขึ้นไปได้นานแค่ไหน
แล้วก็จะมาวัดมาทำการคำนวณว่า
สถิติความสูงเป็นยังไงโดยประมาณนะ
นี่คือภาพบรรยากาศสำหรับงานแบบนี้
เขาจะจัดกันในเดือนที่หกหรือว่าเดือนเจ็ดนะครับ
เป็นการบูชาพญาแถนหรือว่าเทพแห่งฝน
เพื่อให้ฝนมาตกต้องตามฤดูกาลของช่วงเวลานั่นเองนะครับ
ยังไงซะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ
ที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันคือ
ภาคใต้ที่เขาไม่ค่อยจัดไม่ค่อยจัดงานแบบนี้กันเนี่ย
เขาแต่ว่าภาคใต้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ฝนตกแทบจะตลอดทั้งปีอยู่แล้ว
มีฤดูฝนเยอะกว่าอยู่แล้วนะ

ด้วยความที่พ่อแม่พี่น้องชาวอีสานเนี่ยกระจายไปอยู่ทุกภูมิภาคเลย
ไปอยู่ไหนก็รักกันกลมเกลียวสามัคคี
เวลามีประเพณีดีอะไรก็อยากจะจัดขึ้นมาเหมือนตัวเองอยู่ที่ภาคอีสานบ้านเรา
ต้องจริงคนไทยเหมือนกันก็รักกันนี่แหละค่ะ
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยคนไทยเราที่อยู่แต่ละท้องถิ่นแต่ละพื้นที่ที่อพยพหรือว่าไปอยู่ที่อื่นเนี่ย
เขาก็จะมีการจัดงานประเพณีต่างตามแบบแต่ละท้องถิ่นที่เขาไปอยู่กันด้วยนะคะ
นี่ก็ยังคงอนุรักษ์ไว้กว่าสี่สิบปีแล้ว